รถตู้ครับรถตู้จะรีบไปส่งนักเรียนที่โรงเรียนนะครับ
ไปชนท้ายรถกระบะนะครับ
เด็กได้รับบาดเจ็บสิบสี่คนครับ

ถนนจรดวิถีถ่องทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสิบสองสายตากสุโขทัยครับ
ตำบลน้ำรึมอำเภอเมืองจังหวัดตาก
โมงครึ่งกำลังไปโรงเรียนเลยคุณผู้ชมนะครับ
โอ้โหนักเรียนคนขับได้รับบาดเจ็บรวมสิบสี่คนครับ

พ่อแม่พอได้รู้ข่าวนะครับก็รีบมาดู
ลูกนะครับก็ร้องไห้ตกใจกันกระจองงองแงไปหมด
ตำรวจสพเมืองตากนะครับบอกว่ารถตู้คันนี้
รับนักเรียนจากบ้านสะพานสองตะบนวังประจบสิบสี่คนมานะครับ

ด้วยความเร่งรีบครับคนขับก็ใช้ความเร็ว

พุ่งชนท้ายรถกระบะอย่างจังนะครับ

นี่จะไปส่งลูกไปโรงเรียนเหมือนกันลูกสาว
รถเสียหลักตกร่องกลางถนนฟาดกับต้นไม้
ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ครับโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ตอนนี้คือตอนที่อัดติดอยู่กับซากรถนะครับ
เด็กหญิงห้าขวบครับน้องสวมชุดนักเรียน
เลือดไหลที่หน้าผากร้องไห้บอกหนูเจ็บ

แต่ก็อีกมือนึงเนี่ยนะครับคอยลูบหัวปลอบลูกสาว
คือรถประสบอุบัติเหตุอย่างที่ผมนะครับนำเรียนไป
กู้ภัยนี่ต้องใช้เครื่องตัดถ่างครับ
งัดซากรถเพื่อช่วยเหลือพ่อลูกคู่นี้ออกมา
แล้วก็ตรวจสอบอาการบาดเจ็บนะครับ
พ่อนี่ขาหักทั้งสองข้างหัวแตกเจ็บหน้าอก
ส่วนลูกสาวในขาหักทั้งสองข้างเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่รีบส่งโรงพยาบาลเลยครับล่าสุดนะครับ
คุณหมอนำตัวลูกสาวเข้าห้องผ่าตัดขาแล้ว
ขณะที่พ่อเนี่ยถูกส่งตัวต่อไปที่อีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับ
แล้วก็เพื่อจะตรวจสอบเรื่องของอาการเจ็บหน้าอกด้วย
พ่อเล่าบอกว่าเมื่อคืนนะครับทำงานเลิกดึกอะ
ตอนเช้าก็ต้องขับรถไปส่งลูกสาวอีกนะครับ

วูบหลับในครับรถเสียหลักเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ยังไงทุกคนนะครับไม่ใช่เพียงคุณพ่อคนนี้เท่านั้นนะครับ
เรื่องของการถ้าอดนอนมาต้องระมัดระวังครับ

ประสบอุบัติเหตุขาหักทั้งคู่เลยนะคะ